ปี ครับ เราเราครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไร ท่องเที่ยว

มาสักเที่ยว

ก็คือหนึ่ง ดี เอ็น เอ นะครับ

ตัวปืน นะครับ

ส่งไปกำลังตรวจสอบเนี่ยพวกนี้คือหลักฐานที่
เราทำไม่ใช่เราไม่ทำนะ ต้องฟ้องกันตามกฎหมาย นะฮะ
ไม่ใช่ฟ้องกันตามความรู้สึกนะครับเราทำไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นนะฮะ ใครจะว่าผมสวนกระแสก็แล้วแต่นะฮะ
ของส่วนของตำรวจนะมันเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ของอุทยานยังไม่เสร็จ
นะฮะกับตำรวจใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ตัวเสร็จนะอุทยานสามอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จ
นะฉะนั้นจะมาล่าช้าที่ตำรวจนะผมชี้แจงให้ทราบว่าไม่ไม่ใช่นะครับ
นะฮะ ผมบังคับเขาไม่ได้หรอกกรมอุทยานน่ะ นะส่วน
สอบหมอว่าลักษณะนี้มันเป็นทรมานหรือไม่ นะฮะหมอคงของกรมอุทยานอีกแหละ นะฮะไม่ไม่เพราะไม่เพราะเราไม่มีสัตวแพทย์นะตำรวจไม่มี นะฮะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัญญาว่ามาต้องมานะคะรอกันมาตั้งแต่ตอนข่าวหวยสามสิบล้านยังไม่คลี่คลายใช่ไหมคะ
กลัวว่าเสือดำจะหายไปกลัวจะเงียบไปไม่เงียบอะค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่ากระแสมันถูกกระพือในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาต่อเนื่องวันจันทร์วันนี้ด้วย
ที่เราคุยกันกับผู้ชมไว้คุณผู้ชมไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะคะว่าเขาจะมีการรวมตัวกันของเครือข่าย
คนทำงานด้านอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อทวงว่าคดีนี้ช้าไหมช่วยหรือเปล่า
เราล็อกตัวไว้ในสัปดาห์ที่แล้วยังไงต้องมานะคะท่านแรกค่ะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
วงเล็บไว้ก่อนว่าลูกศิษย์อยู่ในกรมอุดเพียบค่ะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งท่านคนนี้ทวงเสียงดัง
ผมทำงานให้พี่สืบตอนนี้ทำงานแทนคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียนอาจารย์ศาสินเฉลิมลาภ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เคยต้องล็อกแขกยาวขนาดนี้เลย

คือผมก็กังวลว่าสิ่งที่ผมจะแถลงมันจะพูดไปหมดไง
ผมก็เก็บไว้แถลงเพราะผมก็ไม่ผมก็รู้เท่ากับคนอื่น
ผมคิดอะไรได้ผมก็ต้องเก็บไป วันวัน
แล้วก็บอกว่าทุกคนที่ทำงานด้านนี้ห่วงอะไร
อาจารย์ตัดสินเอาอีกรอบวันนี้เจอคนเยอะเลย
คนไปร่วมเยอะจริงแล้วเขาบิวต์กันมาตั้งแต่เมื่อวานนะ

วันนี้ที่เราห่วงที่สุดจนถึงวินาทีนี้
คือเรื่องอะไรคะอาจารย์ เรื่อง หลุดจากคดีเจตนาล่าฆ่าเสือให้เหลือเพียงเจตนาเหลือแค่หลักฐานครอบครองสัตว์ซากสัตว์
แค่นั้นแหละ ครับ ผมอันนี้ผมก็กลัวอยู่แค่นี้วันนี้ผมแถลงสาระสำคัญผมก็แถลงอยู่แค่นี้ ไม่โดนเรื่องฆ่าโดนแค่ครอบครอง
ว่าให้จับตาดูว่าสำนวนที่จะส่งฟ้องถึงท่านอัยการจะส่งขึ้นศาลเนี่ย
จะไม่เชื่อมโยงพยานหลักฐานไปว่าไม่ระบุผู้เหนี่ยวกายยิงเสืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
อะไรแบบนี้ก็กลัวอยู่เรื่องเดียวอะครับ
คืออาจารย์ไม่ได้กลัวหลุดอาจารย์กลัวจะเบาใช่ไหมคะ
หรือกลัวหลุดไปเลยหลุดทุกข้อหา
ก็คือว่าสิ่งที่เราแถลงการก็คือหนึ่งเขาเรียกท่านอายการอยู่มีคนสอนผม
ลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์สอน ลูกศิษย์อาจารย์สอนผมเขาให้ใช้คำว่าพฤติการแห่งข้อข้อคดี
ที่มีข้อเท็จจริงในพยานหลักฐานบุคคลและวัตถุที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ก็คือเจตนาที่คณะนี้มีปืน ปืนล่าสัตว์ แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่มันมีสัตว์ชุกชุม ค่ะ
และไม่ได้อนุญาต นี่เป็นเจตนาและมีซากสัตว์ป่า และมีเรื่องต่างๆ ประกอบกันชัดเจนมีเจตนา ค่ะ
อันที่สองเนี่ยอันนี้ชัด อันที่สองไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนรีบฟ้องศาลซะไม่ใช่ว่า ทำให้เราสับสนว่าเอ๊ะกำลังตรวจ ดี เอ็น เอ
ไม่เข้าใจว่าตรวจทำไม ตรวจว่าเสือดำเป็นเสือดำเหรอ ตรวจ ทำไม เราไม่เข้าใจ อืม ค่ะ
แต่อาจจะมีหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปแต่ เราไม่เข้าใจแล้วเราก็กังวลว่ายิ่งเวลาทอดนานออกไปเนี่ย ค่ะ
ก็มีนักกฎหมายเล่าให้ผมฟังเยอะเลย สมมุติเราจะยิงใครสักคนไม่ต้องเสือ
เขาจะต้องคุ้มครองผู้ต้องหามากว่าเป็นคนเหนียวไกลมีมีว่านิ้วมือไปติดอยู่ที่กับปืนกระ

สารก็จะอาจจะไม่รับพิจารณา
เนื่องจากว่าหลักฐานทางคดีที่เป็นอาญาไม่เพียงพอ

คดีอาญาเรื่องของการเจตนาฆ่าล่า
ถ้าหาหลักฐานเชื่อมโยงไม่ได้
ก็จะอาจจะไม่ถูกส่งขึ้นไป
อันนี้คือความกังวล ที่ที่ที่ฝ่าย
ก็แถลงว่าเอาพฤติการแห่งคดีที่เป็นข้อเท็จจริง

อันที่สามก่อนที่ จะขึ้นศาลเนี่ย
ว่าสำนวนฟ้องคำฟ้องทั้งหลายมันเป็นยังไง
สิ่งที่อาจารย์ศาสินสรุปมาเนี่ย
คือกังวลทุกขั้นเลยนะคะ
กังวลว่าสมมุตินะก่อนขึ้น

สำนวนเมียเจตนาฆ่าหรือหรือเปล่า
แน่นไหมพอไปสู้กันเสร็จแล้วเนี่ย

คือผมผมคาดเดาเอา
เขาก็คงเร็งครอบครองสัตว์ป่า

เพราะว่าโทษมันน่าจะ

อะไรนี้เดาเดาอย่างเดียวนะเดาเดาอย่าง

สิ่งที่ทุกคนกังวลทั่วโลก
เท่าเท่ากับคนอื่น

จริงก็รู้เท่านี้แหละ อาจารย์ปรเมศค่ะ
มั่นใจกับเรานักหนาตั้งแต่ตอนเกิดคดี
บอกโอ้ยแน่นแน่นแน่น

พันเลยเหรออะไม่หลุดก็ได้อะเบา

อันนั้นไม่รู้ อันนั้น เรื่องของศาลเรื่องของศาลไม่ก้าวล่วง อันนั้นไม่รู้อันนั้นแล้วแต่

ทำไมเจ้าที่อุทยานโดนสอบบานเลยอ่า

ไม่กี่วันรอบไม่กี่วันรอบไม่กี่วันรอบต้องไปตลอดอ่า
รองผบตรอีกนะเอ๊ะทำไมท่าทีดูนอบน้อมแต่อัน

มันครบแล้วนะ พยานหลักฐานนี่ครบ อะไรครบคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานมันก็หลายคนผมรู้
รู้เนี่ยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมสอนอุทยานมาเนี่ย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นคนช่วยกันคิดหลักสูตรสืบสวนป่าไม้
แล้วผมถามเรื่องนี้แล้วผมได้เห็นในนี่เขาให้ดูนะ

บอกว่าไอ้บันทึกจับกลุ่มเนี่ยเป็นไปตามที่สอนเปรี้ยเลย
ก็คือหมายความว่าเขียนเล่าเรื่องทั้งหมดที่เรียงลำดับตามเวลาเรื่องที่มันเกิด
หนึ่ง สอง มีแผนที่แผนที่แผนที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
สามมีบัญชีของกลางเสร็จแล้วแผนที่เฉยไม่พอ
ยังวาดแผนที่แทนพนักงานสอบสวนตามวิทยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองด้วยซ้ำไป
ซึ่งจะทำให้คดีมันแจ่มกระจ่างขึ้น

บันทึกจับกลุ่มที่ไหนเคยเห็นมายี่สิบกว่าหน้าเคยเห็นไหม
ปกติเขาทำ วิเชียนเขาทำละเอียด

ถ้ากองปราบกองปราบสอบสวนกลางก็ประมาณสักสี่หน้าแค่นี้แหละ

เขาใส่กฎหมายทุกฉบับที่มันเกี่ยวข้อง
แผนที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขตป่าสงวนเขาใส่แผนที่
แล้วขยายแผนที่ที่เกิดเหตุออกมาอีกแผ่นหนึ่ง
ว่าเสือน่ะควรจะตายตรงไหน
รอยเลือดของเสืออยู่ตรงไหน
ที่บอกว่ามีเครื่องทารุณกรรมน่ะ

ลูกศิษย์เอามาเล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ย
มันยังต้องรออะไรใส่เข้าไปเพิ่มอีกไหม?

กับบันทึกการจับกลุ่มก็จบแล้ว
จะไปตรวจทำให้ดีเอนเอแต่รู้แล้วว่า
หยดเสือที่มันหยดอยู่ตรงพงหญ้า

มันน่าจะใช้เวลานานพอสมควร

เพราะมันโดนในลูกปลายลูกซอง

บันทึกการจับกลุ่มเนี่ยคือสิ่งที่กรมอุทยาน

เขาส่งไปแล้วเป็นเอกสารฉบับแรกที่เจ้าพนักงานทำขึ้น

และบันทึกจับกลุ่มฉบับนี้ทำตั้งแต่คืนวันที่สี่ตีสอง

วันที่ห้า เอาทำไมไม่เห็นออกมาบอกเลย

ยี่สิบหน้า

อาจารย์ทำให้ผมหายสงสัยทุกอย่างเลย

อาจารย์ผมผมหายสงสัยในสมองผมหมดเลยนะ

แผนที่นะเขาบันทึกอยู่สี่หน้า

ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรเรียงลำดับเรียบ
เปี้ยเลยนะแล้วก็มี
แผนที่แผนที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
แผนที่ป่าสงวนแผนที่ใหญ่เนี่ยตามที่อยู่ท้ายพระศิริกา
แล้วเขาขยายส่วนที่เกิดเหตุออกมา เอ สี่ อีกแผ่นหนึ่งว่า
เสือมันตายตรงนี้มันควรจะตายตรงนี้ไอ้ที่
ลูกปืนมันอยู่ตรงนี้ซากเครื่องในอยู่ตรงนี้
แล้วไอ้ไก่นี่รู้ไหมไก่น่ะมันถอดเสื้อแล้วนะวะ
นั้นน่ะมันคือมันไม่มีขน แม่ครัวกำลังจะฟัน
คนของคุณวิเชียนคว้าปุ๊บอะไรคว้าอะไร หัวกับขา
เพื่อบอกว่านี่คือไก่ฟ้าโธ่พวกนี้เก่งไว้ใจได้ อาจารย์ถาม
เลยถามเลย ไม่ใช่ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟัง วันที่สี่ใช่ไหม เชิญค่ะ
สามสี่ ผมรู้เย็นห้าจากลายหลุด นะ ผมตั้งคำถาม เออ อืม อืม
วิเชียนเคลียร์อะไรอยู่วะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง กว่า ทำไมผมรู้เย็นห้า ไม่รู้แล้วไง ถ้า ยี่สิบ หน้า ไม่ เอออ่า อยากรู้ไหม
อาจารย์บอกอย่างนี้เป็นผมว่าผมทำสามวัน ใช่ไหม อืมอืม
อืม อ่า เออผมรู้ผมเคลียร์ทุกอย่างเลย วิเชียรทำ
อย่างนี้เพื่อ โอ้โห เดี๋ยวให้เขาถาม เขา ถาม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ไม่รู้เรื่องเลย ยังไงอาจารย์เคลียร์อะไรฮะ อะไรที่บอก รู้เรื่องเราคุยกันรู้เรื่อง เฮ้ย
เรื่องเรื่องที่ผมสงสัยอยู่เรื่องเดียวที่ผมตาม
เรื่องไม่ได้ เข้าไปสืบเสาะไม่ได้เข้าป่านะแต่สืบเสาะ ค่ะ
ด้วยวิธีของผมเนี่ย ค่ะ เหตุการณ์เข้าไป
แต่วันที่สาม วันที่สี่น่าจะเป็นกำลังวุ่นวาย อืม วันที่สามบ่าย
สาม ครับวันที่สี่วุ่นวาย ผมอยู่วงในมาก
ดันรู้ห้าเย็น คนที่ในกว่าผมแต่เป็นคนที่รับผิด
ชอบตรงบางคนรู้หกเช้า

แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าสองวัน

เห็นยี่สิบหน้าสมัยทำรายงานใช้กี่วัน
ทำพร้อมแผนที่ ที่สิทธิ์วิทยานิพนธ์ฉบับ
ไม่ใช่ทีแต่มันเป็น report แบบอันยาวมากอะ
อาจารย์ ศศินกำลังจะบอกว่าพอได้ยินแบบนี้เข้าใจไหม

แล้วทำออกมาได้ละเอียดออกมาถึงยี่สิบหน้า

วันสองวันความสามารถแบบผม
จบปริญญาโทวิทยาศาสตร์ผมทำไม่ได้หรอก

ผมเข้าใจเลยว่าวิเชียรกำลังทำอะไรอยู่ในสองวันนั้น อืม

ขณะที่ทุกอย่างกำลังมีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
มีคุณเปรมชัยนั่งอยู่อีกคนนึง
มีสารพัดคนนี้กำลังคนนี้กำลังเครียดขนาดนี้

เรื่องจับผู้มีอิทธิพลทางการเงินขนาดนี้

เราเพิ่มข้อมูลลงไปในเอกสาร
แล้วที่ที่หน่วยเนี่ยนะสำนักงานเนี่ย

ไฟดับ ไฟโซลาร์เซลล์ ติดโน่นก็ ไม่มีอะไรเลย

นี่ฉันถามขยายที่อาจารย์ศาสินบอก

ที่เราไม่ค่อยเห็นหัวหน้าวิเชียนเลยเนี่ยนะคะ

หลักผู้ใหญ่เนี่ยยี่สิบหน้านี้มันจะ
ได้ไหมก็ต้องเสียเวลานั่งคุยนั่ง
ทำนั่งโน่นนี่นั่น คนโน้น เพราะฉะนั้น

อย่างนี้คนนี้แนะนำคนนั้นแนะนำเขาชัวร์ไงว่าพยานหลักฐานนี้หลัก
การวิชาการการสืบสวนสอบสวนเป๊ะมาแบบนี้เป๊ะ
แล้วถ้าบอก ยี่สิบ หน้าพร้อมแผนที่เนี่ย
ใช้เวลาขนาดนี้พร้อมกับต้องจับไปด้วยต้องโน่นไปด้วยต้องสืบไปด้วย
อันนี้มันระดับอัจฉริยะแบบ

เออเพราะผมสงสัยอยู่อย่างเดียวว่าทำอะไรกันอยู่
สองวัน ซึ่งเดี๋ยวที่อาจารย์สงสัยขอขยายความ
คุณผู้ชมกางแผนที่ให้ดูแล้วก็มีข่าวด้วยบอกว่า
ตอนได้ยินเสียงปืนนะคุณ เปรมชัยไม่ได้อยู่ตรงจุดได้ยินเสียงปืนนะ อืม อื
แล้วคุณเปรมชัยจะไปรับรู้จะไปเหนียวไกลจะไปยุ่งได้ยังไง
คุณผู้ชมคะทุกอย่างมีคำตอบเพราะ
อาจารย์ฟังมาหมดแล้วเล่า เท่าที่เล่าได้ อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทำไมกล้าฟันทงว่าพันเปอร์เซ็นต์โดนแน่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะจะพยายามถามให้หมดนะคะแต่เอามาประเด็นหลักก่อน
อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าคุณวิเชียนและทีมเนี่ยนะ
ใช้เวลาตั้งแต่ตอนที่เพิ่งจะเกิดเหตุเลยทำ

แล้วเรียงลำดับเวลาได้ครบครบขนาดนั้นเนี่ยนะคะ
แต่มันมีข่าวออกมาบอกว่า
ครับ คุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ตอนนั้นก็ไม่ใช่ตอนที่เสือตายนี่
ยังไงอาจารย์เรียงลำดับเวลาให้ฟังเอา

รูปคดีนะรูปคดีที่ผมคุยกับน้องอุทยานเนี่ยนะ

เราก็พอจะฟังได้ว่าวันนั้นบ่ายสามโมงนี่คุณคุณเปรมชัยเนี่ยเข้าไป
เข้าไปแล้วก็ไปเจอคุณวิเชียน
เราก็บอกว่ามาตามที่ที่แจ้งมาแล้วอันที่หนึ่งนะ ค่ะค่ะ
แล้วก็คุณวิเชียนเนี่ยลูกน้องเขาบอกว่า
อธิบายแล้วว่าให้ไปพักตรงนั้นตรงมหาราชนะครับ
ก็จะไปจากตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับ
แล้วทางมันตรงแนวมีเส้นเดียวนะ

แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ยเข้าใจว่า

ผมลำดับความว่าเขาคงไปเห็นไอ้เสือตัวนี้

ช่วงเวลาตรงไปถึงจุดที่เกิดเหตุ

ช่วงคือไปถึงบ่ายสามไปถึงตรงนี้ห้าโมงเย็น

เสร็จแล้วเสือตัวนี้มันคงจะลงมาที่ห้วยน้ำของมัน

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ย

เพราะยิงตรงนั้นแล้วมันมีปลอกกระสุน

เบอร์ยี่สิบหรือเบอร์สิบสองจะไม่ได้ตกอยู่ปลอกหนึ่ง

มันอาจจะเป็นเหตุที่เคลื่อนที่ต่อไปไม่ได้

นะครับแล้วรอยเสือที่ตายที่ว่าเนี่ยมันมีน้ำสำหรับล้างเลยไหม
เราเจอของในน้ำด้วยใช่ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองต้องถามอาจารย์นั่นแหละ
ถลกหนังเสือทั้งตัวเนี่ยแล้วขอบตาเนี่ยเรียบแบบสวยเลยนะ
คนถกเนี่ยต้องเป็นคนนำทางเนี่ยต้องเป็นถกได้ขนาดนั้นแล้ว
ใช้เวลาเท่าไหร่ อย่างน้อยเนี่ยที่ถามถามกันมา
เขาควั่นเขาควั่นขาก่อนใช่ไหมแล้วก็ต้องเปิดนี่แล้วก็ออก
มันใช้เวลาเท่าไหร่อาจารย์ เป็นเป็นหลายชั่วโมงครับ

พอหลายชั่วโมงจากจุดที่เกิดเหตุจึงไม่สามารถไปที่มหาราชได้
ตามคำที่เจ้าหน้าที่สั่งให้ไปเหรอฮะ
คือที่คุณวิเชียนไม่ได้ตามไปนะแต่คุณวิเชียนบอกว่าจุดที่พักให้ไปตั้ง
ให้ไปตั้งตรงนั้นอุทยานเขตรักษาเขาบอกให้ไปตั้งที่นั่น
ตรงนี้ห้ามเด็ดขาดอยู่แล้ว อ่าค่ะ
เขาก็ปล่อยให้เข้าเขาไม่ตามเพราะวันนั้นเขามีการประชุม
หัวหน้าหน่วยกันทั้งหมด อืม อ๋อค่ะ
ไม่ได้ตามแต่บอกว่าต้องไปที่ไหน ต้องไปที่นั่น
ขับรถไปอีกเท่าไหร่เส้นทางนี้ไปตรงนี้อะไรจะเขียน
ไปถึงเนี่ยแหมผมไม่ได้เห็นถ้าเห็นป้ายด่านมหาราชนะ
ใหญ่กว่าป้ายไทยรัฐนี่อีก อืม
เนี่ยกำแพงใหญ่เบอร์เลอร์เลยป้ายหลังฉากเราเนี่ยยังเล็กกว่าป้ายด่านมหาราช
ใหญ่มาก ใหญ่มากเพราะฉะนั้นใครไปถึงตรงนี้ต้องเห็น
แล้วมันจะมีบ้านพักอยู่หลังสองหลังมั้ง
และที่เหลือก็ต้องตั้งแคมป์และถัดไปก็มีด่านสกัด
ทีนี้คุณจอมขวัญลองนึกดูสิ
ถ้าผม ยิงเสือวันนั้นแล้วผมต้องใช้เวลาอีก สามสี่ ชั่วโมงจากห้าโมงเย็นเนี่ย
ผมจะแน่ใจได้ไงผมจะไปถึงตรงด่านมหาราช
ของพลุงพลังของสดทั้งนั้นแล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ตรงนั้นอีกประจำจุด
ตรงนั้นได้ข่าวว่าประมาณสิบเอ็ดคน ที่ด่าน ที่ด่าน อ่า
แล้วมันอยู่ติดกันที่พักกระดาน อ่าค่ะ
วิธีที่ดีสุดทำไงอยู่ตรงนี้แหละอย่าเคลื่อนที่ไปไหน
เพราะทำซะให้เสร็จเงี้ยเหรอ ทำซะให้เสร็จ อ่า ก็ใช่สิ ทำให้เสร็จอ่า
เห็นไหมพอรุ่งเช้าของวันที่ห้าเอาว่ากันว่า

ที่สี่ก็ว่ากันว่า คุณเปรมชัยเนี่ยขับรถออกไป
ไปถึงด่านเซซาโว ช่วงเช้า ด่านจุดสกัด อะไรเซซาโว
ชื่อจุดสกัดเซซาโว
มันจะมีมันจะมีด่านนี่ทางเข้าใช่ไหมทางเข้า
สำนักงานและนี่ไปถึงตรงนี้ด่านมหาราชจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาอยู่ตรงนี้ ตรงที่เป็นดาวสีแดงในแผนที่เนี่ยคือจุดเกิดเหตุ
ใช่จุดเกิดเหตุแล้วตรงนี้จุดสกัดดงวี่
ดงวี่นี่มีคนเห็นคนเห็นเห็นคนเปรมชัยเนี่ยขับรถไปตอนเช้า
ไปถึงเซซาโวก็ไปเจอคุยเจ้าหน้าที่แล้วขับรถกลับก็ใช้เวลาตั้งแต่
รู้สึกจะประมาณแปดโมงจนถึงบ่าย
เวลามันใช้ประมาณนั้นใช่ บ่ายไปกลับนะไปกลับแล้วมันไปต่อไม่ได้
ถ้าทางแห้งก็พอไปได้ คือเวลาจะอยู่ที่อาจารย์ปรเมศกะ
มันก็อยู่อย่างนี้ คำถามคือว่าที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ถ้าถามว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเท่าที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูลเนี่ย
คุณเปรมชัยออกไปจากจุดเกิดเหตุที่พบซากเสือจริงไหม
ไปแต่ไปวันรุ่งขึ้นรุ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าคุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ตอนที่ได้ยินเสียง กระสุนนี่อยู่
มันคนละวัน มันคนละวันคนละวัน คนละวัน
เดี๋ยวแล้ว เชิญค่ะ ทีนี้อ้าวต่ออีกนิดนึง
ก่อนที่คุณเปรมชัยจะกลับมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบสามคน
อยู่ที่เกิดเหตุสามคน
เพราะคุณเปรมชัยไม่อยู่ แล้วก็บอกว่าตรงนี้พักไม่ได้ แล้วก็คือลูกน้อง
พักไม่ได้เขาก็บอกเดี๋ยวรอรอคุณเปรมชัยมา
เจ้าหน้าที่คนนี้ผมก็ไม่รู้ใครเห็นเขาว่านะ
ก็ลุงลงไปบอกคุณวิเชียน
คุณวิเชียนก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตามไปดู
พอเจ้าหน้าที่ตามไปดูจึงพบคุณเปรมชัย
คนแรกที่ไปนะเจ้าหน้าที่ไม่พบนะ

แต่ชุดที่สองขึ้นไปพบคุณเปรมชัย

กลับมาแล้วเพื่อมาบอก
เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าตรงนี้พักไม่ได้

คุณเปรมชัยก็บอกเดี๋ยวไปคุยเอง

บ่ายกว่าแล้วบ่ายไปแล้ว
คุณวิเชียนก็เลยขับตรงนี้กลับมาที่สำนักงานที่หน่วย

แล้วก็ขับกลับไปซึ่งต้องมีอีกสามชั่วโมงมั้ง

ขอพักต่อวันที่สี่วันที่ห้า

เข้าสามอินสามเอาสี่แค่คืนเดียว
แต่มาต่อลองขอสี่แล้วออกห้า

ระหว่างที่คุณเปรมชัยกลับไปเนี่ย

พบปลอกกระสุนปืน

คนของคุณเปรมชัยเดินสะพายปืนพร้อมเหน็บมีดมาข้างหน้า

แล้วอย่างนี้ต้องพิสูจน์ไหมว่าใครเป็นคนลั่นไกล

นักกฎหมายเขาอธิบายผมว่า

ปวิอาญาถ้าจะพิจารณาความผิดอาญาจะต้องเชื่อมโยงพยานหลักฐาน

ต้องเชื่อมโยงเป็นหลักฐานว่าใครเป็นคนเหนียวไกลปืน
แม้จะเห็นเสือดำแล้วคิดว่าเป็นก้อนหินดันยิงผิด
ยิงก้อนหินเล่นก็ยิงก็ไม่ได้

แล้วมันจะอธิบายทำไมไม่เคลื่อนที่ตั้งแต่วันที่๓

ตรง นี้มันเป็น ที่สงัดสงบเหมาะแก่การ คือคือคือคืออย่าไปวิตกเลย
เหมือนคดีทุกคดีที่เราคุยกันนะตั้งแต่
ตั้งแต่จอมทรัพย์มานิชามาลอตเตอรี่เนี่ย
เราเดินอยู่บนพื้นฐานของตักกะความเป็นเหตุและผล
อย่าไปใส่ใจอันอื่นดูเหตุผลให้พอว่า

แล้วรุ่งเช้าคุณไปเนี่ยคุณไปดูท่าทีหรือเปล่า

ถูกเจ้าหน้าที่พบซะก่อน ขอลองสรุปแบบนี้นะคะ
คือ เหตุการณ์เนี่ยตามที่เจ้าหน้าที่บันทึกไว้เนี่ย
เสือดำถูกยิงวันที่สามเลยตอนเย็น
อันนี้ผมไม่รู้เขาว่าเขาบันทึกยังไง

เพราะเขาไปเจอในวันที่สี่

คือถ้าจะสู้ว่าคุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ในวันที่ได้ยินเสียงปืน
เขาก็ต้องไปพิสูจน์ว่าจริงแล้วเสือดำมันตายตั้งแต่วันไหน

ทีนี้ที่อาจารย์ศาสินกลัวและใครก็กลัวก็คือว่า
เอาล่ะเราตัดประเด็นเรื่องวันที่สี่ออกไปนะ
แต่คุณเปรมชัยเป็นคนยิงเองหรือเปล่าหรือคนอื่นยิง
ต้องพิสูจน์ขนาดนี้ไหมคะว่าเขาลั่นไกลด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ
อย่างกรณีของคุณแหมไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
คือเอ่ยชื่อเฉพาะผู้เสียหายคุณแสงชัยสุนทรวัฒน์
ผู้หญิงคนหนึ่งที่สั่งฆ่าน่ะ
ก็ไม่ได้ยิงนะ ไม่ได้ยิงนะแต่โทษเท่ากันนะ
อย่าไปตัดสินใจว่าใครยิงหรือไม่ยิง
จ้างวานใช้สมคบคิดไม่ต้องยิงทุกคน
แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไปทำกับข้าวโทษก็เท่ากันไม่ได้ยิงสักแอะหนึ่ง
อาจารย์คาใจไหม ไม่ไม่ไม่ผิดอะไรปวิอาญา ไม่เกี่ยวหรอก
โยง นักกฎหมายเขาเล่าผมเขาถามเขา อย่าไปเชื่อเลย มันกฎหมายไหนกฎหมายมั่ว
อธิบายโดยหลักการสิไม่งั้นเราดำเนินคดีกับใครไม่ได้
ขออีกนิดนึงตอนท้ายอาจารย์ขอบวกเข้าไปตกลงไอ้ข้อหาที่สิบเรื่องทารุณสัตว์เนี่ยต้องใส่ไหม

ทารุณสัตว์เนี่ยนะมันปกติมันไม่มีอะไรหรอกครับ
ผมก็ไม่ได้ติดใจ แต่ว่าแต่ว่าน้องๆพนักงานสอบสวนทั่วประเทศเนี่ยก็โทรมาหาผม ผมก็ไม่ติดนะ ไม่ติดใจ อาจารย์ก็ไม่ติดใจ
เขาบอกว่าถ้าไม่ผิดก็สั่งไม่ฟ้องมันก็จบทำไมจะต้องมาภาคทงภาคทัน
อันนี้ก็ฝากไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่า ถ้าสอบแล้วมันไม่ผิดก็มีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง นะครับ อ๋อทำไม ต้องลงโทษตำรวจใช่ไหม อ่า อ่าอ่า
มันไม่ทำให้การสอบสวนเสียไปการสอบสวนจะเสียไปเนื่องจากหนึ่งพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจแล้วก็คนที่สรุปสรุปไม่ถูกแต่ถ้าเขามีอำนาจสอบสวน
คนมาแจ้งถ้าไม่รับแจ้งเดี๋ยวก็โดนร้อยห้าเจ็ดอีก
มีตำรวจร้อยเวรเข้าอยู่จับคนเมามาติดเลยจับคนเมามาคนเมาถูกปรับเสร็จ
แล้วก็แจ้งร้อยเวรว่าไอ้ตำรวจที่จับมาในซ้อมร้อยเวรไม่รับแจ้ง
จำคุกสองปีถูกไล่ออกจากราชการ ก็เห็นใจตำรวจนะ เขารับแจ้งไว้ก่อน อืม อ่า
แล้วถ้าไม่ผิดเนี่ยถ้าไม่เป็นข้อกล่าวหาเนี่ยเขาอาจจะใช้ ระเบียบของเขา
เสนอผู้บังคับบัญชาไม่รับก็ได้
ทีนี้อาจารย์เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์ศาสินเป็นคนตั้งคำถามแทนดิฉันเลยนะคะ ว่ายังคาใจอะไรอีก
เพราะอาจารย์รู้ลึกกว่าดิฉันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาและสุดท้ายจะต้องย้ำค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าอาจารย์ปรเมฆมั่นใจลักษณะแบบนี้ที่อธิบายมาทั้งหมด
คำถามคือเบาได้ไหมเบาได้ไหมโทษที่ถ้าจะโดนนะคะสักครู่ค่ะ
เชิญอาจารย์ศาสินถามแทนเลยค่ะอาจารย์รู้ลึกกว่า
อาจารย์รู้มากกว่าว่าต้องปิดตรงไหนมีช่องอะไรอีกไหมอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ก็มีพรานออกมาสักคนได้ไหมครับ รับสารภาพว่ามารับว่าเป็นเป็นเจ้าของ
เดินมาจากอีกฝากเขาหนึ่งเพราะมีหมู่บ้านอยู่ไง
ว่าเป็นเจ้าของหนังเสือตัวนี้เอามาขายแล้วเขาซื้อ

ก็เพิ่งล่ามาได้ก็เห็น คณะนี้มาตั้งแคมป์ก็เลยเอามา ขายสดสด
แล้วก็แช่เกลือโรยเกลือแล้วพบถุงเกลือใช้แล้วสองถุง
แล้วมีในแคมป์อีกหลายถุง คือพบในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
จะมามีคนรับสมอ้างแทนไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีหรอกและหมู่แถวนั้นไม่มีหมู่บ้านคน

คือผมผมก็เข้าบ่อยป่าเนี้ย
แต่ว่ามันหลักฐานอย่างนี้ศาลก็จะฟังอะไรไหมหรือให้การอย่างนี้
ผมบอกเป็นเหตุเป็นผลทำไมคุณไม่เคลื่อนที่ไป

เขาบอกเมืองไทยเลยก็เกิดขึ้นได้
ผมเริ่มเชื่อไงแก่งกระจานสารตัดสินไม่รอการลงโทษ
แม้จะสิบเดือนก็ยังดีนะไม่รอการลงโทษ
นี่คือสิ่งที่มันเกิด ขึ้นมาแล้ว แล้วมันไม่ใช่มาตรฐานแค่ศาลชั้นต้น ครับผมอืม
เป็นมาตรฐานของสารดีกา ถ้าสารดีการอ
เรื่องนี้ก็สารดีกาสารต้นก็ลงสารอุทธรณ์ก็ลงสารดีกาก็ลงไม่มี

ครับ คือ คดีมันมีชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา ถ้าเกิดมันผ่านไปอะผ่านไปจนถึงสมมุติว่าเรื่องนี้เขาบอกอะไรนะอาญาเขาเจ็ดผลัดไปได้ประมาณหกเดือน ฮะ
จนถึงพฤษภากรกฎาช่วงนั้นบ้านเมืองกำลังวุ่นวายเรื่องการเลือกตั้งพรรคการเมือง โน่นนี่นั่นอืม
รัฐบาลอยู่ในช่วงจะสูญญากาศจะเปลี่ยนผ่าน
วันนี้ไปอุทธรณ์ฎีกาช่วงนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือเรา กังวลแบบ ประชาชน พอ ประชาชนโอเคโอเคโอเคโอเคกังวลกังวลทุกอย่างอ๋อ อ๋อ

เขาเรียกภาษาผมว่านี่ชกอะไรก็ชกลม

รัฐบาลก็ก็อยู่ในภาวะเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว

แต่ว่า กว่า จะถึงฎีกามัน สี่ ห้าปีไงครับ เดี๋ยว อาจารย์จะอืม อา อืม

บางเรื่องเนี่ยถ้าสารชั้นต้นยืนตามสารอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น
บางเรื่องอาจต้องห้ามดีกา ยกเว้นมีปัญหาข้อกฎหมาย
อืมคุณเปรมชัยขอดีกาไม่ได้เหรอ?

พอไปถึงสารดีการในสารดีกาก็จะมีคณะอีกคณะหนึ่ง

อาจจะบอกว่าไปได้แค่อุทธรณ์ อาจจะไป
ผมเป็นคนเปรมชัยผมจะดิ้นสุด ศาลคือ
ศาลเขามีคณะอีกคณะหนึ่งคณะกันกรอง
เราดีกาไปคณะนี้เขาดูแล้วโอ๊ยแบบนี้เคยตัดสินมาแล้ว
หนึ่งนะแบบที่สองไม่มีข้อกฎหมายที่น่าสนใจ
ระยะเวลาก็อย่างนี้ผมนึกผมไม่เคยขึ้นศาล
มันสักกี่เดือนกี่วัน

อาจารย์ลองลอง ลองกะกะเดา เดา ร่วมกันศาลชั้นต้นนะฝาก ขัง
ฝากขังไปน่าจะดำเนินคดีได้
ถ้าสมมุติมีการฟ้องคดีก็น่าจะฟ้องได้ประมาณเดือนพฤษภา
ที่ทองผาภูมิคดีไม่มากอาจจะเร่งรัดตัดสินภายในปีนี้แหละ
ครับ ผลัดได้ไหมที่เขาบอกเจ็ดผลัดผลัด
ต่อ พฤษภา โอเค พฤษภาอ้าวโอ เค ครบแล้วครบครบไม่หรอกครับ ไม่จำเป็นประมาณนี้ประมาณพฤษภามิถุนาแล้ว คดี ศาลชั้นต้นเนี่ย
มันต้องเสร็จภายในปีนี้ คือคือก็ต้องเข้าใจว่าต้องมีการสืบพยาน
และการสืบพยานของศาลเนี่ยนะพอเขานัดปั๊บสืบติดกันเลยนะ
เป็นอาทิตย์เลยนะสามสี่วันปุ๊บแล้วก็ตัดสิน
ก็ไม่เกินนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่เกินไม่น่าจะเกิน เอาละครับ

ทีนี้สารอุทธรณ์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาวางล็อกนะสารอุ
พอเรายื่นไปถ้าคดีไม่ใช่เอกสารมากมายอะไรอย่างนี้นะ
หรือมากมายยังไงสารอุทธรณ์เขาจะออกหมายนัดฟังกัน
ทันทีที่เขารับอุทธรณ์เขาออกหมายนัดเลยนะ
ว่าจะนัดฟังคำภาษาในประมาณหกเดือน

หกสอง อ่า สมมุติถ้า ก็ปีหกสองแล้วไง

ตรงนั้นเห็นผลแล้วทีนี้ถ้าจะดีกาเนี่ย
สมมุติว่าไม่มีสาระที่จะดีการ

ภายในปี หกสอง น่าจะจบ

ส่วนอาจารย์ศาสินอาจารย์กังวลว่าจะยาวกว่านั้น
ก็ผมกังวลว่าจะยาวไปแถวๆนั้นแหละ

เพราะว่ากำลังกำลังมีรักษาการ

รัฐบาลไม่มีผลต่อสาร อันนี้คือสารยุติธรรม
สารยุติธรรมไม่สนใจเรื่องรัฐบาล

โอ้ยิ่งประธานสันติกาคนนี้

เป๊ะเลยแหละทุกคนที่ผ่านมา

อาจารย์เรียนถามเสริมอาจารย์ศศินแบบนี้ อืม
ครับ เอาไหน
ถ้าจะสู้หลุดอาจารย์ชัวร์

ให้เบา
ก็ยิงกบยิงเขียดยังรอดโดนตั้งสิบเดือนเลย

พิจารณาว่าผิดแล้วลงโทษเนี่ย

หรือลงโทษเลยทันทีเนี่ยท่านพิจารณา
จากอะไรคะอาจารย์ ก็ต้องไปดูประมวลกฎหมายยามาตรา

ความเป็นประโยชน์แต่ว่าเรื่องนี้

เขาบอกนี่ล่าเพื่อการบันเทิง

มันคนละสเต็ปกันไง ทีนี้มองมองแบบบวก

มีคุณอุปการณ์ในการสร้างความเจริญ

มันอาจจะออกมาอีกก็ได้ณเวลานี้มันก็มาแล้ว

แต่ว่าไม่เคยโดนคดีแล้วก็เป็นผู้ทำประโยชน์

เราจ่ายตังค์เขานะ ก็ไม่ทราบไง
แข็งแรง ไม่เอาไม่รู้ผมผมไม่คิดอย่างนั้นนะ

กับรถไฟฟ้าไปเยอะนะเพราะรถมันติดไงค่าเสียโอกาสผมยังไม่ได้สักบาทนึง กลับมาทุ่งใหญ่ก่อนขออีกนิดเดียวค่ะอาจารย์ศศินประเด็นเรื่องติดสินบนไม่ติดสิน
จะไปหาคลิปเสียงทำไมก็วิเชียรตัวเป็นๆยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเหลือน้อยละ
ตัวพยานที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่พูดต่อหน้าวิเชียน
มีคนบอกว่าคลิปเสียงนี้ก็ไม่ใช่เสียงของเจ้าสัวเป็นเสียงของคนขับรถ
คนขับรถที่ไหนมันมีปัญญาติดสินบน ก็ครั้งแรกทนายออกมาพูดใช่ไหม
สัวนั่งเฉยทนายพูดว่าไง หลงทาง มีแหล่งน้ำ
ไม่ได้ไปกับเขายังพูดเลยใครใช้ให้พูดอย่างนั้น
แล้วก็ติดสินบนมาถามคุณจอมขวัญมีคนขับรถไหม
มึงกล้าติดสินบนตำรวจไหมล่ะไม่กล้าหรอก
ลูกลูกน้องพูดแทนนายนายไม่รับรู้ได้ไหมล่ะอาจารย์ค่ะไม่ได้ถามนายก่อน
มันจะไปสารแนพูดแทนเขาทำไม
ก็เป็นห่วงนายไง ไม่มี ทาง ก็คงอย่างนั้นแหละ แล้วว่า เอ้ยมันก็ ไปเคลียร์หน่อยสิอะไรแบบนั้นได้ไหมเออคือนี่ดะนี่นี่สงสัยอ่า
กันว่าเนี่ยมันไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวมันอาจจะพูดสองครั้งสามครั้ง
แล้วครั้งแรกใครพูดเราก็ไม่รู้ให้เขาไปสอบกันเถอะ

พูดกันกี่รอบ แต่เราก็บอก
มันก็พูดกันอย่างนี้เขาว่ากันอย่างนี้นะ
ผมว่าอันนี้เราไปดูข้อเท็จจริงเถอะว่า

ผมไม่อยากให้ปราบปรามการทุจริตตัดประเด็นทิ้ง

แล้วภาวะมันได้ไหมภาวะหลักเหตุและผล
เขาว่ากันว่ามาคุยกันตอนที่เอาลงมาที่
ที่ที่สำนักงานที่มันเป็นไฟฟ้าโซลาเซลล์

น่าจะเป็นเช้าของวันที่

เพราะวันที่ห้าพอคุยเสร็จตรงนี้เสร็จแล้ว

ต้องขึ้นไปค้นอีกรอบนึง
กว่าจะค้นเสร็จแล้วเขียนบันทึกจับกลุ่มกันเสร็จเนี่ย
ล่วงเข้าไปวันกลางคืนของวันที่ห้า
แล้วกว่าจะขับรถพาผู้ต้องหาทั้งหมดมาที่

ไม่ได้นอนกันเลยนะวิเชียนลูกน้องสิบกว่าคนนะ

อาจารย์พอเห็นภาพ

วันนี้หงุดหงิดอะไรคะ

เขาก็ไปเขียนว่าอาจารย์ศาสินลั่นว่าถ้าไม่เกิดเนี่ยจะออกมาเป่า

แต่ผมบอกว่าถ้าเกิดหลุดออกจากคะแนนเจตนาเนี่ย
ก็ก็ผมก็ต้องไปที่ถนนอันนี้ผมพูด

ไม่ได้บอกว่าจะใช้สัญลักษณ์อะไรอย่างที่ผ่านมา

เพราะผมก็รู้จักเขาดีเขานั่งส่งข่าวมา

เราก็ต้องแสดงออกอะไรสัก อย่างหนึ่งในฐานะนักอนุรักษ์ อื
เราก็ต้องออกไปที่ถนนให้เขาเห็นอะไรแบบ นี้ ค่ะ

พอดีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านพูด
ท่านก็ไม่ได้มีอะไรท่านจะเป่าก็เรื่องของท่านไง

คราวนี้น้องเขาไปเขียนเชื่อมโยงว่าผมเป็นคนบอก

มาทางดีเลย คือแถลงการเนี่ยพอฟังท่านอาจารย์พูดเนี่ยใช่ไหมอ่า

ว่าขอให้ท่านตำรวจเนี่ยก็ทำไปตามพยานหลักฐาน

ผมขออย่างเดียวว่าอย่าไปรีบ

อยๆค่อยๆ อย่า อย่าเร่ง อย่าเร่งอย่า เร่ง อ่า

แล้วก็เครือไทยรัฐเนี่ยยังตามข่าวนี้ต่อ
และคุณผู้ชมยังต้องส่งเสียงต่อนะคะ